สำหรับใครที่เปิดทีวีทิ้งไว้หรือนั่งเล่นสไลด์หน้าจอโทรศัพท์กันอยู่หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ

กลับมาเดินทางตามหาร้านเส้นต้องห้ามพลาดที่จังหวัดชุมพรกันต่อดีกว่า
เพราะช่วงนี้นะคะเราจะพาไปทานบะหมี่ต้มยำเกี๊ยวจากร้านเก่าแก่หนึ่งร้อยปีที่ชาวชุมพรบอกว่า
ถ้าจะโปรยหัวยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการขนาดนี้คงต้องไปสืบสาวราวเส้นกันแล้วละจ้า
สวัสดีครับพี่ต๋อยครับพี่ต๋อยนะฮะ

รุ่นที่สี่นะฮะของร้านทำไทยคุณ

ร้านนี้เปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้ว

จริงมันทำเส้นมาให้ตั้งแปดสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ
แรกเนี่ยคือทำแค่เส้นขายอย่างเดียว

ตำเส้นแล้วก็เตี๋ยวก็ขายก๋วยเตี๋ยวมาด้วย

คือสมัยก่อนอาเตี๋ยเนี่ยทำเส้นบะหมี่ขาย

ที่มาเปิดร้านก็พี่ช่วยเตี๋ยขายมานานแล้ว

บะหมี่เกี้ยวน้ำนี่แหละใช่ไหมครับผม

สืบทอดกันมายาวนานถึงสี่รุ่นแล้วนะคะเนี่ยแหมอยู่มายาวนานถึงหนึ่งศตวรรษขนาดนี้
แสดงว่าบะหมี่สูตรอาเตียต้องร้อยแรงแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปล้วงเคล็ดลับที่หน้าเตากันเลยดีกว่าค่ะพี่บ่าว
เอาล่ะบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูเส้นบะหมี่ก่อนดีกว่านะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ สร้างชื่อ ให้กับ ทางร้านนะครับผม เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่คือเส้นบะหมี่นะฮะที่ทำกันสืบทอดกันมาเป็นเกือบร้อยปีนะครับผมไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ
จุดเด่นของบะหมี่เราเป็นยังไง เหนียวนุ่มอันนี้ทำจากอะไรจ๊ะ เหนียวนุ่มอะค่ะ
ทำจากแป้งแป้งสาลีแป้งหมี่อะค่ะ จ้ะ แป้งหมี่กับไข่ คือสูตรนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไม่เปลี่ยน
เกือบร้อยปีนี่ก็ยึดถือสูตรนี้เลยจ้ะเวลาลวกลวกกี่นาทีกี่วินาที
ถึงสองนาทีค่ะ ลวกสองนาทีเลยหนึ่งสองนาทีมันจะเหนียวนุ่มเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้นอกจากที่เราทำขายในร้านเองแล้วเรายังทำขายส่งไปโรงงานด้วยใช่ไหม ส่งไปด้วยค่ะ
เป็นโรงงานเก่าแก่ของทางชุมพรอย่างนี้เลย ค่ะ โรงงานอยู่ที่ไหนอะ โรงงานอยู่บางลึกค่ะ
บางลึกกี่ร้านที่ใช้ บะหมี่เราส่ง ในในเนี้ยค่ะส่งในในเมืองเนี้ยก็มีก็มีหลังสวนกาบบุรีแบบเนี้ยค่ะ
คือเกือบทั้งหมดของชุมพรเนี่ยใช้บะหมี่จากร้านเราหมดเลย ใช่ค่ะ
นั่นค่ะบะหมี่ก้อนนั้นแหละค่ะคือตัวสำคัญเรื่องความอร่อยของที่ร้านนี้
ซึ่งพี่ต๋อยก็วิเคราะห์ความอร่อยจากเส้นบะหมี่ที่อร่อยไม่เหมือนใครนี้ว่า
จะต้องมีลักษณะเป็นเส้นกลมและเด็ดกว่านั้นคือต้องเป็นบะหมี่ที่ทำค้างคืนไว้หนึ่งคืน
เพราะจะทำให้แป้งจับตัวกันแน่นเรียงเส้นสวยงามและให้สัมผัสที่เหนียวนุ่มเป็นพิเศษค่ะ
โดยแต่ละวันที่โรงงานนะคะจะต้องตวงแป้งไข่น้ำให้ได้สัดส่วนแล้วนวดให้เข้ากัน
จากนั้นก็จะได้แป้งทั้งหมดจำนวนสิบลูกซึ่งแป้งหนึ่งลูกนะคะ
จะสามารถรีดและตัดเป็นเส้นบะหมี่ได้จำนวนหกสิบห่อแต่ละห่อจะบรรจุทั้งหมดสิบก้อน
พอบวกลบคูณหารดูแล้วโรงงานบะหมี่ของถ่ำไข่ควรจะต้องผลิตเส้นบะหมี่เฉลี่ย หกพัน ก้อนต่อวันเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเส้นบะหมี่ทั้งหมดนี้นะคะจะถูกแจกจ่ายซื้อขายไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วจังหวัด
แบบนี้ต้องยกให้เป็นราชาเส้นบะหมี่ประจำจังหวัดชุมพรไปเลย
แบบนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านในชุมพรก็อร่อยเวอร์ละสิ
มาดูน้ำซุปกันบ้างครับน้ำซุปของเราใส่อะไรครับเนี่ย
มีกระดูกหมู จ้ะ กระดูกหมู ใช้กระดูกหมูส่วนไหน
ก็มีขาตั้งกับสันค่ะ นี่กระดูกเยอะมากเลยขาตั้งกับอะไรนะครับ
สันมันนะคะ สันมันนะฮะนี่นะฮะนี่คุณผู้ชมพอเอา กระบวยตักเข้าไปนะ
เจอกระดูกเลยเนี่ยควักไปมีแต่กระดูกเขาเลยเนี่ย
เคี่ยวอยู่นานไหมนานค่ะกี่ชั่วโมงประมาณสี่ห้าชั่วโมงค่ะ
สี่ห้าชั่วโมงนะฮะแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างไหม ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เลยเหรอเอาแต่ความหวานของกระดูกอย่างเดียวเลยใช่พอ
เคี่ยวไว้สักสี่ห้าชั่วโมงก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว อ่า ได้
นี่นะฮะแค่น้ำซุปนี่ก็น่าสนใจนะครับผมส่วนตรงอื่นล่ะครับมีอะไรบ้าง
มีหือกล้วยมีลูกชิ้นหมูชิ้นปลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมูสับ ชิ้นปลาหมูสับพวกนี้ทำ
เองไหมลูกชิ้นหรือกล้วยไม่ได้ทำค่ะเป็นหมูสับอย่างเงี้ยตำส่งเองค่ะ
ลูกชิ้นรับมานะครับผมแต่อย่างอื่นเราก็ทำเองได้ใช่ไหมครับผมอะแล้วมีอะไรพวกนี้ไหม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
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองเมนูเด็ดของทางร้านเลยก็คือเมนู
บีเกี๊ยวต้มยำบีเกี้ยวแห้งบีเกี้ยวต้มจืดเนี่ยค่ะ

ท้องร้องของแฟนๆรายการนั่นเองแหมแหมแหมดังไม่เกรงใจคนข้างๆกันเลยนะคะ
ของเมนูบะหมี่เกี้ยวต้มยำจากร้านทำไข่คุณกันต่อค่ะ